วันนี้ทีมวอเล็กบอลสาวไทยจะลงแข่งขันรายการพิเศษนะครับ
เจอกับออลสตาร์ของเกาหลีแล้วก็พูดถึงเรื่องของการแข่งขันจักรยานทางไกล
นักกีฬาทั้งสิบสี่คนครับซ้อมสนามจริงเป็นครั้งแรกที่จังหวัดนั้น
ราชศรีมาเพื่อปรับตัวให้เข้ากับสภาพสนามนะครับ
คุ้นชินกับเรื่องของการรับเสิร์ฟการเสิร์ฟบอล
รวมถึงระบบการเล่นใช้เวลาซ้อม หนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ส่วนสภาพร่างกายนะครับทางโค้ชด่วนบอกว่า
อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นสมบูรณ์ที่สุด
ส่วนกัปตันทีมชุดนี้จะเป็นหน้าที่ของมือเซตอย่างนุสราต้อมคำ
ชด่วนก็ให้ผลว่าหัวหน้าทีมมีบทบาทหน้าที่ในการดูแลทีม
ดังนั้นเนี่ยก็อยากจะส่งต่อนะครับเรื่องของการกระจายนะครับคำสั่งต่างไปให้กับน้องนะครับ
ให้ทั่วถึงมากขึ้นซึ่งรายการอื่นก็อาจจะเป็นหน้าที่ของคนอื่นต่อไป
ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประเภททีมชายครับ
แข่งกัน หนึ่งถึงหก เมษายนเส้นทางพิษณุโลกถึงเชียงใหม่นะครับ เก้าร้อย กว่ากิโลเมตร
Stage ที่ สี่ แล้วครับจากน่านไปพยาวนะครับระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ กิโลเมตรนะครับ
ทำเวลาสามชั่วโมงห้าสิบนาทีสามสิบวินาที
ส่วนเรื่องของเรือใบนานาชาติครับที่จัดการแข่งขันกันเป็นประจำนะครับปีที่สิบห้าแล้วนะครับ
ล่าสุดมีการพูดถึงความพร้อมของรายการเรือใบนานาชาติ
การแข่งขันครั้งนี้มีนักแล่นเรือใบกว่าเจ็ดร้อยคนจากกว่าสามสิบประเทศทั่วโล
คาดว่าจะมีเรือใบกว่าสองร้อยลำนะครับลงชิงชัยทั้งหมดสิบหกประเภท
โดยปีนี้ได้มีการเพิ่มประเภทเรือใหม่นะครับในการแข่งขัน
ก็คือประเภทเรือใบสำหรับคนพิการ

และก่อนการแข่งขันจะมีการจัดกิจกรรมพรีดิกาต้าคลินิกสามวัน
โดยเจ้าหน้าที่ฝึกอบรมจากเรือใบโลกครับ